เดินสายขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับจากสมคมจักรยาน
ล่าสุดเนี่ยก็เดินสายขอบคุณผู้ใหญ่ได้เงินมารวมสี่ล้านบาทเลยนะครับ
ขอไปถ้าเป็นเงินสี่แสนบาทนะครับเงินในการอัดฉีดนะครับ
พลเอกเดชาเหมกระศรีนะครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
สร้างผลงานได้อย่างน่าพอใจเลยนะครับในซีเกมเนี่ยทำเหรียญรวมกันมาได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเหรียญนะครับ
เป็นหกเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็สี่เหรียญทองแดงพร้อมด้วยสตาฟโค้ชนะครับ
และพลเอกเพิ่มศักดิ์วงศาโรธครับที่ปรึกษาของสมาคมก็เข้าขอบคุณนะครับ
ก็เป็นโอกาสที่สมาคมกีฬาจักรยานนั้นทำผลงานดีด้วย
แล้วก็อยากจะเดินสายขอบคุณในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
โดยนายอิสระก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคน

พร้อมกับอวยพรให้ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติ

ที่ได้รับนะครับรางวัลบุคลากรทางการกีฬาดีเด่น
สาขาผู้บริหารดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติด้วยครับ
ธนาคารออมสินก็มีการมอบสลากออมสินให้กับนักกีฬา